ที่ศรีสะเกดคุณผู้ชมต้องต้องวานหน่อย
แฟนข่าวคนไหนอยู่อยู่ศรีสะเกษตำบลโพนยาง
ช่วยตามหาลุงคนนี้หน่อยอายุห้าสิบสองปี
ความยากคือหูท่านก็ไม่ได้ยิน

นี่ลุงคนนี้ลุงพุทธนามสกุลวิถีครับ
เป็นชายผู้พิการก็คืออย่างที่บอกคือพูดไม่ได้ด้วย
หูก็ไม่ได้ยินด้วยหายจากบ้านไปสองวัน
ไม่รู้ตอนนี้เป็นตายร้ายดีอย่างไรครับ
เป็นชาวบ้านบ้านป่าชาติหมู่สิบสองตะบนโพนยาง
ที่ศรีสะเกดต้องช่วยกันออกตามหา
ไปถามน้องสาวของลุงพุทธครับ
น้องสาวชื่อว่าคุณวรสมจันทร์อายุสี่สิบสามปี
เล่าให้ฟังว่าพี่ชายฉันน่ะเป็นใบ้หูหนวกตั้งแต่เกิดเลย
ไม่มีครอบครัวด้วยอยู่ที่บ้านกับฉันแล้วก็ญาติรวมห้าคน
ช่วงเช้าวันที่ ยี่สิบเก้า สิงหาคมก่อนที่พี่พุทธเนี่ยจะหายไปนะ
ก็มานั่งกินข้าวอยู่ด้วยกันที่บ้านกับญาติพี่น้องนี่แหละ
แล้วสักพักหนึ่งพี่พุทธแกก็ออกไปหาเก็บผักเก็บเห็ดเก็บทางมะพร้าว
จะทำไม้กวาดทางมะพร้าวตามปกติเลยสี่โมงเย็นอ้าวพี่พุทธ
พี่พุทธไม่กลับบ้านหายไปไหนเนี่ย อ้าวอ้าว เลยบอกให้ชาวบ้าน
มาช่วยกันหน่อยช่วยกันหน่อยพี่พุทธหายไปไหนไม่รู้
มีคนเจอพี่พุทธครั้งสุดท้ายแถวริมฝ่ายน้ำล้นครับ ค่ะ
ที่เห็นครั้งสุดท้ายเนี่ยเห็นถือมีดอยู่ถอดเสื้อผ้าบ่าอยู่นะ
แต่ออกตามหาทั้งคืนก็ไม่เจอโอ้โหแล้วคนเป็นน้องสาว
ห่วงพี่ชาย ไม่รู้จะเป็นตายร้ายดียังไงอืม
ก็เลยไปแจ้งความไว้ที่โรงพักวังหินครับเมื่อสามสิบสิงหาคม
ก็คือเมื่อวานนี้ ถามท่านกำนันหน่อยกำนันสุริยะสำเภาครับบอกว่า
โอ้โหกำนันก็ต้องระดมชาวบ้านกว่าร้อยคนนะออกตามหาทั้งในบ้าน
ริมคลองทั้งในป่าฝ่ายน้ำล้นในสวนยางพารา
หากันเป็นพันไร่แล้วพี่เบิร์ดพี่น้ำแข็งฮะ
ยังหาไม่เจอทั้งขี่มอเตอร์ไซค์ทั้งเดินเท้าตะโกนหา
ลุงพลลุงพลอยู่ไหนไม่เจอเลยครับ
ก็เลยประสานอำเภอวังหินครับให้ส่งเจ้าหน้าที่มาช่วยค้นหาหน่อย
ทั้งทางบกทางน้ำโอ้นี่ลงน้ำแล้วด้วย
อุปสรรคสำคัญอย่างที่บอกคือ
ลุงพุทธแกก็พูดไม่ได้หูก็ไม่ได้ยิน
เวลาชาวบ้านตะโกนเรียกเออเนอะลุงแกก็ไม่ได้ยินอีก

คือมันเหมือนกับว่าต้องเจอต้องเห็นหน้าตา
มองตาอย่างเดียวต้องมองตาเท่านั้นคือตาท่านยังมองเห็น
ใครพบเห็นลุงพุทธนามสกุลวิถีหน้าตาแบบนี้นะคุณผู้ชมฮะ
สูงเท่าไหร่เนี่ย ร้อยร้อย ร้อยห้า สิบได้มั้ง สักร้อย ห้าสิบเนี่ยห้าสิบนิดๆไหมอ่า ร้อยห้าสิบ ประมาณ
ติดต่อมาเลยครับติดต่อมายังที่น้องสาวของลุงพุทธ
ลุงพุทธก็คือคุณวรสมจันทร์เบอร์โทรนี่ขึ้นให้แล้วนะ
หรือติดต่อท่านกำนันสุริยะก็ได้เหมือนกันครับ
น้องสาวของคนหายก็ได้เหมือนกันนะคุณผู้ชมฝากด้วยนะครับ
ชาวบ้านที่ตำบลโพนยางจังหวัดศรีสะเกษครับ